อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับทำให้มีคนตายห้าศพ
คุณผู้ชมห้าศพนี้เป็นทั้งหมอเป็นทั้งคุณครูด้วย
พาครอบครัวจะไปซื้อของอยู่ใกล้บ้าน
แต่สุดท้ายถูกรถอีกคันชนนะฮะ
นี่คุณสภาพของรถที่มีคนตายถึงห้าศพ
แล้วก็หลังจากเกิดอุบัติเหตุนะฮะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็นำร่างของทั้งห้าศพ
ไปไว้ที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์

ญาติติดต่อรับศพคนในครอบครัวคารำนะฮะ

ก็ประกอบด้วยนางสาวสุจิตราคารำ

เป็นแพทย์แผนไทยประจำโรงพยาบาลสิรินทรอุบลราชธานีนะครับ
แล้วก็มีนางยุวดีคาบรำนางสาวนันทภาคาบรำ
ทั้งสองคนนี้นะฮะเป็นคุณครูโรงเรียนบัวทองอำเภอเดชอุดม

ก็คือเด็กชายเจษฎาพรศรีพรมอายุแปดขวบ
แล้วก็เด็กหญิงพัชราภาษีพรมอายุหกขวบนะฮะ
ทั้งห้าคนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
ระหว่างที่นางสาวนันทภาก็คือคุณครู
และคนในครอบครัวขับรถยนต์ส่วนตัว
มาตามถนนสายน้ำยืนเดชอุดม
คือจะไปหาซื้อวัสดุก่อสร้างมาต่อเติมบ้านพักเท่านั้นเอง
ก็ไม่ได้ขับไกลนะจากบ้านนะนะครับและทีนี้รถกระบะคู่กรณีนะฮะ
ที่มีนายคงคาลาบมูลขับมาคนเดียวด้วยความเร็วสูง

รถยนต์ของนางสาวนันทภา
แรงกระแทกทำให้รถยนต์ที่มากันทั้งครอบครัว
กระเด็นตกลงไปคุณดูสิตกลงไปในคูหงายท้อง
ไหลทางที่มีความสูงเกือบสิบเมตร
คือเส้นทางนี้คุณถนนมันสูงกว่าข้างล่างเยอะมาก
เป็นสิบเมตรนะครับแล้วก็ทำให้ทั้งห้าคนเสียชีวิตนะฮะ
โดยผู้ใหญ่ทั้งสามเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ส่วนเด็กชายก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ส่วนคนขับรถกระบะไปเสียชีวิต
ที่โรงพยาบาลเช่นเดียวกันนะครับ
ผู้ที่เป็นพ่อของผู้เสียชีวิต

เพราะเชื่อว่าคู่กรณีเมา
ส่วนลูกที่เสียชีวิตถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วย
นะครับ
แม่นแม่นเสาหลักครับ การสูญเสียครั้งนี้ส่งผลกระทบอย่างกับ
จิตใจ ครับ เพราะว่ามันกระทันหันครับ อืมครอบครัวเฮาจะยากลำบากจังไดตอนนี้ ก็บ่ยากปานใดครับ อยู่กลางๆครับ อยู่กลางๆก็บ่ บ่มีเสาหลักมันก็ ถ้าบ่มีบ่มีเสาหลักแล้ว
ส่วนความคืบหน้าในคดีในอุบัติเหตุใหญ่ครั้งนี้
ตำรวจบอกว่านายคงคาซึ่งเป็นคนที่

แล้วก็พุ่งชนรถของครอบครัวนี้

ขับมาคนเดียวแล้วเสียหลักข้ามเลน
ชนรถคู่กรณีคาดว่าเกิดจากการหลับในฮะ
แต่ก็จะมีการชนะสูตรศพ

แต่หลักฐานเบื้องต้นชัดเจนว่านายคงคา

แล้วก็มาชนรถคันนี้นะครับเป็นเหตุสลดที่ทำให้คนในครอบครัว